ชั่วโมง๑๖นาทีกับอีกห้าสิบเอ็ดวินาที
ท่านผู้ชมร่วมส่งกำลังใจให้กับทั้งสิบสามคน
แล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกฝ่าย
ผ่านทางหน้าจอของไทยรัฐทีวีได้นะครับ
ทางไลน์แล้วก็เฟซบุ๊กไลฟ์ด้วยนะครับ

แล้วปฏิบัติการในการค้นหาของเจ้าหน้าที่เนี่ย

เดี๋ยวเราจะแยกแยะแล้วก็

แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยท่านผู้ราชการจังหวัดเชียงรายบอกมาว่า

รอท่านแถลงอย่างเป็นทางการวันละสองครั้ง
หรืออาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องท่านอื่นมาให้ข้อมูลก็ได้
ไอ้ครั้นจะไม่บอกข้อมูลกันเลยคงเป็นไปไม่ได้
หัวอกพ่อแม่และคนที่รอติดตาม
ด้วยความหวังมันก็ลุ้นระทึกอยากจะรอ
ใช่คนไทยทั่วประเทศก็เป็นห่วงอยู่

ถ้าจะแบบให้ข้อมูลพรั่งครู

สำคัญที่สุดก็คือคนเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติพี่น้องเนี่ย

ตกลงยังไงนี่ตั้งหลายวันแล้ว

ตอนนี้ยังมีความหวังกันอยู่ต้องตามให้เจอนะครับ

เราเริ่มต้นด้วยการดูข้อมูล
ณปัจจุบันล่าสุดก่อนนะครับท่านผู้ชมครับก็แน่นอนว่าหน่วยหลักที่
ลงไปในพื้นที่แล้วก็ไปดำน้ำไปลุยค้น
หาเนี่ยก็คือหน่วยบัญชาการสงคราม

เรือหรือว่าหน่วยซิลนะครับทุกวันนี้ก็ยังทำหน้าที่อยู่ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่
นะครับเดี๋ยวมีข่าวดีบอกด้วยมีข่าวดีด้วย

น้องกับโค้ชเนี่ยยังไม่เจอแต่แง่ของ
วันนี้พอจะมีข่าวดีบ้างแล้วนะครับ

เพจที่เขาชื่อว่าเพจ

ได้โพสต์ข้อความเอาไว้นะครับ

โดยได้เป็นการสรุปผลการปฏิบัติ
หน้าที่เมื่อวานนี้

มาถึงช่วงเย็นวันนี้

ผมตัดตอนเอาช่วงวันนี้ก็แล้วกันนี่นะฮะ

ระบุว่าเวลาสิบนาฬิกา

อาหารและน้ำดื่มเพื่อหย่อนให้กับเยาวชน

ตำรวจตระเวนชายแดนสิบสามนาย

โพรงที่๑ทำการสำรวจแล้วสามารถลงไปได้สิบห้าเมตร
แต่พบว่าไม่สามารถทะลุได้
ส่วนโพรงที่สองได้ทำการลงสำรวจพบว่าบริเวณปากปล่องค่อนข้างแคบ
แต่เมื่อลงไปแล้วประมาณห้าถึงเจ็ดเมตรพบว่ามีโพรงประมาณสามโพรง
ความลึกที่ห่างกันประมาณห้าถึงเจ็ดเมตร
ในของในชั้นของความลึกทั้งสามโพรง
และได้ลงไปในความลึกที่เก้าสิบเมตร

แต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าสามารถทะลุได้
เพราะปลายปล่องในความลึกที่เก้าสิบเมตรจะเป็นช่องแคบไปเรื่อย
เมื่อสำรวจเสร็จจากนั้นจึงได้ถอนกำลังกลับเข้าที่ตั้ง
เพื่อประชุมการช่วยเหลือต่อไป
ระหว่างการรอสูบน้ำของเจ้าหน้าที่
นาวาอากาศนาวาเอกอนันต์สุราวัลนะครับท่านผู้บังคับกรมรบพิเศษหนึ่ง
นสรกรพร้อมชุดซิลกองทัพเรือ
ได้เดินเท้าจากห้องโถงสามไปห้องโถงสองไปสาม
เพื่อประเมินสถานการณ์และได้ส่งนักดำน้ำ
วางแนวเชือกพร้อมเคมไลฟ์
เป็นแนวนำทางไปทางทิศตรงจุดสามแยก
จุดที่ดำน้ำขุดเจาะโครนครั้งแรก
มาเวลาเที่ยงตรงค่ะน้ำจากบนภูเขา
ไหลลงมาสมทบในถ้ำทำให้ระดับเพิ่มขึ้นเรื่อย
เพราะว่าฝนตกหนักเครื่องสูบน้ำทั้งขนาดกลางขนาดใหญ่
ทั้งที่เป็นของภาครัฐและภาคเอกชนจำนวนหลายสิบเครื่อง
สูบน้ำออกจากถ้ำเพื่อระบายลงสู่หนองน้ำ
เจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ดำเนินการลากสายไฟฟ้าชนิดกันน้ำ
เข้าไปในถ้ำเพื่อใช้กับระบบแสงสว่างและเครื่องสูบน้ำ
นักประดาน้ำชาวลาวจากมูลนิธิกรมการกู้ภัยแห่งชาติ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่ หนึ่งหก
เข้าร่วมภารกิจกับหน่วยกู้ภัยของไทยเพื่อจะค้นหา
โดยพลเรือตรีอภากรอยู่คงแก้วก็สั่งการให้ชุดช่วยเหลือ
และค้นหาจากหน่วยซิลกองทัพเรือ
ปฏิบัติการและประเมินสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
กว่าจะเจอตัวทั้งสิบสามคนค่ะ
แล้วที่เราบอกว่าในแง่ของปฏิบัติการที่พอจะมีข่าวดีให้เราชื่นใจ
ก็คือข้อมูลล่าสุดที่เพจรวมพลคนรักทหารเรือได้โพสต์เอาไว้
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
คือโพสต์เมื่อสี่สิบเอ็ดนาทีที่ผ่านมานะฮะ
แต่เป็นโพสต์ข้อมูลบอกว่า ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองห้า
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที

ซิลเตรียมพร้อมลงดำน้ำทันที
โดยบอกว่าหลังสูบน้ำภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

รอให้น้ำเหลือแค่ระดับอก
ซิลเตรียมที่จะเปิดปฏิบัติการค้นหาสิบสามชีวิตอีกรอบ
ซิลมั่นใจเมื่อน้ำแห้งเข้าถ้ำค้นหาได้
ยังไงก็ต้องเจอเวลามี
เวลานี้น้ำที่ไหลเข้าถ้ำแรงน้อยกว่าน้ำที่สูบออก
นี่ฮะ นี่คือสัญญาณที่ดีมากสัญญาณหนึ่งเลยนะคะ
กำลังสูบน้ำมันแรงกว่าน้ำที่ไหลเข้าเนี่ย
โอกาสที่จะลดระดับน้ำภายในถ้ำก็ทำได้มากขึ้น
แล้วนี่คือภาพที่เขาเปิดเผยออกมาผ่านทางเพจนะฮะ

คือเห็นสภาพภายในถ้ำข้างใน
แล้วก็มีการทำงานทั้งการเร่งระดมสูบน้ำ ครับ
อย่างที่เราบอกไปนะคุณผู้ชมวันนี้กระแสข่าวมาเยอะมาก
ซึ่งกระแสส่วนใหญ่ก็คือบอกว่าเจอทั้ง สิบสาม คนแล้วอ่อนแรง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะรองแม่ทัพภาคที่สามออกมายืนยันแล้ว
แถลงแล้วว่ายังไม่เจอทั้งสิบสามคน
แต่มีสัญญาณที่ดีก็คือตอนนี้กำลังเร่งที่จะสูบน้ำออกแล้วก็รอน้ำลด
เมื่อไหร่ที่น้ำลดเขาบอกว่าหน่วยซิลเนี่ยเตรียมตัวที่จะเข้าไปตามแผนที่วางไว้ตีสองคืนนี้
พร้อมกับนักประดาน้ำจากต่างประเทศที่ก็ทยอยเดินทางมาถึงบ้านเราแล้วเหมือนกัน
พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์ที่หน้างานกันเลยนะคะ
ติดตามพร้อมกันกับคุณทัศนัยโค้ทองรายงานมาจากในพื้นที่ค่ะ
คุณภาคภูมิคุณรัชพรคุณผู้ชมครับตอนนี้สองทุ่มกว่าแล้ว
ในแคมป์กองอำนวยการปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่สูญหายในถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนแห่งนี้ ก็ยังมีฝนตกแบบนี้แหละครับ
แล้วก็ในแคมป์ณตอนนี้ค่อนข้างจะเงียบสงบทุกคนเนี่ยส่งใจเข้าไปอยู่ที่ในถ้ำหลวง
เพราะว่ารู้ดีว่าตอนนี้ทางด้านของหน่วยซิลกำลังปฏิบัติหน้าที่สำคัญ
เวลามันงวดเข้ามาทุกทีแล้วแล้วก็ใกล้เข้ามาทุกทีที่หน่วยซิลนั้นจะเข้าไปพบ
จุดที่คาดว่าทั้ง สิบสาม คนนั้นรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์
ช่วงเย็นที่ผ่านมาก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกันบ้างครับเมื่อช่วงเย็นนั้นมีการประชุมร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หลังจากนั้นทางด้านของรองแม่ทัพภาคที่สามพลโทเฉลิมชัยชัยคำออกมาแถลงข่าวให้กับสื่อมวลชนที่เฝ้ารอข่าวดีตลอดทั้งวันได้ทราบกัน
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกระแสข่าวที่เราเฝ้ารอติดตามกันอยู่มันเป็นอย่างไรข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเป็นไปตามที่มีการออกมาให้ข้อมูลจากบางส่วนหรือเปล่าว่าพบเจอแล้วหรือว่าอย่างไรนะครับ
ผมเองก็ถามยืนยันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยให้ท่านยืนยันว่าเจอหรือยังไม่เจอ
ท่านก็ยืนยันกับสื่อและตัวผมเองกับทุกสำนักเองว่าตอนนี้ ยังไม่พบทั้งสิบสามชีวิตแต่ท่านก็เชื่อเหลือเกินว่าทั้งสิบสามคนนั้นยังคงอยู่ใน จุดที่เรียกว่าพัทยาปาร์คในถ้ำหลวงแห่งนี้
หลังจากนั้นก็ถามว่าหลังจากนี้ไปจะทำอย่างไรต่อไปสิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือว่าเรื่องของการสูบน้ำนะครับ
เป็นการสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้เร็วและมากที่สุด ซึ่งวันนี้เนี่ยมีการปฏิบัติการแล้วก็คืบคืบหน้าไปมากพอสมควร
แล้วก็มีการสูบน้ำออกมาเขาเรียกว่าเป็นการพร่องน้ำทีละเปาะทีละเปาะภายโถงของถ้ำ
แล้วก็พร่องน้ำแล้วก็สูบออกมาจากถ้ำข้ามผ่านถนนที่เป็นเส้นทางหลักเข้ามาในอุทยานแห่งนี้
แล้วก็ออกไปยังพื้นที่ธรรมชาติด้านนอกก็สามารถพร่องน้ำได้มากพอสมควรนะครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่กำลังเร่งดำเนินการพร่องน้ำอยู่ซึ่งต้องทำงานแข่งกับเวลา
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นไปตามแผนในตอนนี้เพื่อให้หน่วยซิลนั้นสามารถดำน้ำเข้าไป
ยังจุดที่เรียกว่าพัทยาปาร์คและคาดว่าจะไปพบทั้งสิบสามคน
รอความช่วยเหลืออยู่นะครับ และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย
นักดำน้ำจากต่างชาติก็คือเป็นนักดำน้ำที่มีความเชี่ยวชาญ
เรื่องของการดำน้ำแบบโครนจากอังกฤษสามคนก็เดินทางเข้ามาถึงในพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการเตรียมอุปกรณ์เสื้อผ้าเดินทางเข้าไปในถ้ำ
เรียบร้อยแล้วเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เอง
สมทบกันกับทีมงานของหน่วยซิลซึ่งรออยู่ด้านใน
เป็นไปตามขั้นตอนแล้วน้ำเนี่ยลดลงตามแผนที่วางเอาไว้
ไม่เกินตีสองครับนักดำน้ำที่มีความชำนาญที่เราติดต่อประสานงาน
จากอังกฤษนั้นจะดำน้ำเข้าไปในถ้ำทันทีแล้วก็จะไปให้ถึงจุดที่เรียกว่า
พัทยาบีชให้ได้ เพื่อให้เราได้รู้ว่าจุดนั้นเนี่ยมีคนที่เรารอคอยต้องการพบหน้าพวกเขาทั้ง สิบสาม คนอยู่
หรือเปล่านะครับซึ่งการนำทีมมานั้นมีชาวต่างชาติที่เป็นชาวอเมริกาเนี่ยนำชาวอังกฤษที่เป็นนักดำน้ำสามคนนี้
เดินทางเข้ามานะครับ แต่ว่าก่อนที่ทั้งสามคนจะเดินทางเข้าไปนั้นเมื่อช่วงเย็น
ทางด้านของหน่วยซิลทั้งหมดเนี่ยเดินทางออกมาที่บริเวณด้านนอกถ้ำนะฮะแล้วก็ไปทำพิธีบวงสรวงเพื่อเอาฤกษ์เอาชัย
วงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระที่อยู่บริเวณด้านหน้าของทางเข้าถ้ำ
เนื่องจากว่าในการปฏิบัติภารกิจในวันนี้มีหนึ่งนายที่ได้รับบาดเจ็บไปจากการที่ปฏิบัติหน้าที่ศีรษะไปชนกับเพดานของถ้ำนะฮะ
แล้วก็ทำให้บาดเจ็บแล้วก็มีการเย็บถึงสี่เข็มดังนั้นก็เลยมีการนำทีมของหน่วยซิลออกมา
ทำพิธีบวงสรวงก่อนจะเริ่มภารกิจสำคัญในวันนี้เพราะว่าการดำน้ำในค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นการดำน้ำที่ยาวที่สุดเป็นช่วงน่าจะทำให้เป็นช่วงสุดท้ายของการดำน้ำเพราะว่า จะเป็นช่วงที่หน่วยซิลต้องดำจากด้านนอกออกไปให้พ้นแล้วก็ไปโผล่ที่พัทยาบีชให้ได้
อันนี้เป็นภารกิจหลักสำคัญที่ที่เกิดขึ้น แล้วกำลังดำเนินการอยู่ในตอนนี้ แล้วคาดว่าเราก็จะรู้ความคืบหน้า ค่ำคืนนี้หรือไม่ก็ประมาณเช้าตรู่ของวันพรุ่งนี้นะครับ
แต่ว่าสิ่งสำคัญภารกิจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่เกิดขึ้นในวันนี้พาคุณผู้ชมไปดู ต้องบอกว่าเป็นภารกิจที่ไทยรัฐทีวีนั้นได้ติดตามไปเพียงช่องเดียวเท่านั้น คือการขึ้นไปสำรวจบนบนเขาด้านบน
เพราะว่าเขาเป็นบุคคลที่เคยไปสำรวจทั้งในถ้ำแล้วก็เคยไปสำรวจด้านบนปล่อง
ซึ่งทีมงานของเราได้เกาะติดไปเพียงช่องเดียวเท่านั้น
ไปพร้อมกับทางด้านของคุณนิติศักดิ์บุญมานนท์เป็นหัวหน้าทีมกู้ภัยของกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานี
นำช่างภาพของเราขึ้นไปสำรวจในพื้นที่ด้านบนซึ่งเป็นพื้นที่อันตราย
แล้วคาดว่าในจุดตรงนี้น่าจะมีปล่อง
น่าจะมีปล่องที่นอกเหนือจากสามปล่องที่มีการสำรวจไปก่อนหน้านี้
แล้วไม่สามารถจะลงเชื่อมโยงไปยังโพรงด้านล่างของถ้ำได้
แต่ว่าการสำรวจในวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
เส้นทางการเข้าไปเนี่ยค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควร
การเดินทางค่อนข้างจะเป็นหินเป็นเหวแล้วก็เป็นต้นไม้
ซึ่งทำให้ทีมข่าวของเราก็เดินทางเข้าไปค่อนข้างยากลำบาก
เขาบอกว่าเส้นทางนี้ระยะทางในการเดินเข้าไปเนี่ย

ซึ่งถ้าเราไปเจอโพรงในจุดนี้
น่าจะเป็นความหวังใหม่ที่เราจะสามารถโรยตัวลงไป
แล้วก็ไปโผล่ที่โพรงด้านล่างแล้วก็ไปสมทบกับหน่วยซิล
ซึ่งจะดำน้ำลงไปช่วยเหลือทั้งสิบสามคนให้ออกมาได้
แต่ว่าการปฏิบัติงานในวันนี้ค่อนข้างจะอันตรายมากนะครับ
สุดท้ายทีมงานต้องตัดสินใจแล้วก็ถอนกำลังออกมา
แล้วก็ยังไม่ได้พบปล่องตามที่เราได้ข้อมูลจากชาวบ้าน
ซึ่งเป็นการชี้จุดให้ทีมข่าวเรานั้นได้เข้าไป
แต่ว่าก็จะมีการลงมาประสานข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้านล่างต่อไป
เพื่อประสานให้กับต่อชะดอนะครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงแม้จะค่ำคืนแล้วแต่ว่าตลอดช่วงเย็นที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ย
พื้นที่รอบแคมป์แห่งนี้ก็มีการปรับพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
เนื่องจากว่ามีการนำรถบรรทุกหินกรวดหินทรายเข้ามาถมในจุดที่มันเป็นโครนเป็นเลน
เพื่อปรับพื้นที่เป็นการเตรียมพร้อมรอรับปฏิบัติการสำคัญที่มันจะเกิดขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้สภาพในพื้นที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะครับ
รวมทั้งล่าสุดเองก็มีการประกาศปิดอุทยานแห่งนี้ไปเป็นการชั่วคราวเป็นที่เรียบร้อย
ไม่ให้บุคคลภายนอกนั้นเดินทางเข้ามาขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่
เพราะทุกคนคาดหวังนะครับว่าเราจะสามารถนำตัวทั้งสิบสามคนออกมาได้
เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้ามาแล้ว
การทำงานจะเป็นไปด้วยความยากลำบากครับ
นี่คือความคืบหน้าล่าสุดที่เราก่อติดแล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมทราบ
ในพื้นที่ที่เราปักหลักรายงานอยู่ตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อว่ามีอะไรเกิดขึ้นในแคมป์แห่งนี้บ้างนะครับ
ทัศนัยโค้ทองรายงานจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ